ผู้ช่วยของเราทั้งสามท่านนะฮะ
พี่ป๋องน้องเชอรี่และพี่สมจิต

ตอนนี้ประกอบอาชีพอะไรหรือว่าเรียนอยู่ครับ

ดูแล้วไม่น่าจะเป็นเจ้าขุนน่าจะเป็นคนขับรถมากกว่านะ

ชอบมากเลยนะฮะทุกคนเต้นกันหมดอุ๋มสามารถยืนนิ่งๆได้